แล้วก็เกิดขาดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตรวจสอบครับ
พื้นที่นาข้าวเสียหายเนี่ยมากกว่า สี่พัน ไร่นะครับ
จากการถูกน้ำท่วมคุณผู้ชมครับ นะครับ
เป็นเหตุคันกั้นน้ำฝั่งขวาที่บริเวณหมู่สามบ้านหนองใสครับ
ตำบลโคกล่องอำเภอเมืองสกลนครขาดประมาณสามสิบเมตร
เนื่องจากว่าระดับน้ำในลำน้ำก่ำเพิ่มขึ้นรวดเร็วครับ
แล้วก็กัดซะ ส่งผลให้มีมวลน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่เกษตรนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นนาข้าว สี่ หมู่บ้านฮะคาดการความเสียหายประมาณ สี่พัน ไร่
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สั่งการเตรียมแผนรับมือครับขณะที่ทางผู้อำนวยการโครงการชลประทานสกลนครนั้น
ได้เปิดเผยนะครับหลังจากตรวจสอบโดยบอกว่า
มีการขอความร่วมมือครับไปยังหน่วยงานต่าง
เพื่อจะส่งกำลังมาช่วยกันปิดคันกั้นน้ำให้กลับสู่สภาพปกตินะฮะแผนเบื้องต้น
จะมีการใช้กล่องเกเบียนนะครับตาข่ายเหล็กใส่หินวางปิดกั้นทางน้ำ
เสริมด้วยไม้ด้วยฮะเป็นพนังกั้นน้ำชั่วคราวไปก่อน
คาดว่าใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกลงมาเพิ่มเติมนั้น
จะกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วนี่ภาพมุมสูงน่ากลัวนะ
เมื่อกี้เราเห็นเลยนะที่คันกั้นน้ำมันมันชำรุดตรงนั้นน่ะนะคะ สามสิบเมตร
ใช่แล้วน้ำก็ไหลบ่าออกมา
ครับแต่ว่าอย่างที่ทางเจ้าหน้าที่บอกเนี่ยนะฮะถ้าฝนไม่ตกนั้นก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะฮะ
โอ้โหแต่ช่วงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่พายุฝนกระหน่ำ จริงๆ นะทั่ว ประเทศเลย นั่นสิคะจะหมดหรือยัง